โสธรรุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจเลี่ยมทองเจ้าของ
เขาทำหล่นท่อระบายน้ำมูลค่ามันก็หลักแสนแหละ
แต่เขาบอกว่าคุณค่าทางจิตใจมันประเมินไม่ได้

ต้องไปร้อนถึงคนไปช่วยงัดกันขึ้นมา

รูมันแค่นี้คือมันหล่นมันก็ตึ๊กหล่นรูไปเลย

ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนายภัยศาลพานทอง
หลังทำพระเครื่อง

มันมีคุณค่าทางจิตใจเขาคงไม่ขายหรอก

นะครับ ค่ะ